นครก็แน่นอนครับว่าอย่างที่

อาการนครเนี่ยเมื่อวานนี้ที่พูดไปนะครับ
ในมุมของนครเนี่ยก็คือมีอาการไตวายนะครับ

จนกระทั่งถึงสามทุ่มนะฮะหลังจากฟอกไตไปเนี่ย
ก็ความดันดีขึ้นนะครับความดันดีขึ้นแล้วก็
แล้วก็แต่ว่าไตเนี่ยยังไม่ค่อยดี
ค่าไตยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เพราะว่าไตวาย นะครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยนครก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยหนักนะครับ
ถือว่าเป็นผู้ป่วยหนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องไป ต่อคิวนะฮะ
ในการที่จะต้อง ย้ายโรงพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าแน่นอนทุกอย่างต้องอยู่ในคิวนะครับ
มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าอยู่ดีดีเนี่ยเอ่อ
ผู้ป่วยหนักที่โรงพยาบาลอื่นที่มีอยู่
แล้วอยู่ดีต้องไปถอดเครื่องช่วยใจของเขามาให้นครมันคงจะเป็นไปไม่ได้
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของนครเองเนี่ย
ทางครอบครัวเข้าใจบริบทเหล่านี้เป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างจะอยู่ในคิว นะฮะ
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาออกไปแล้วนครได้ย้าย ก็ย้ายไป
ถ้ายังไม่ได้ย้ายก็จำเป็นต้องอยู่ที่เดิมทุกอย่างอยู่ในคิว
ไม่ได้มีอภิษฎในการที่จะไป อยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่อยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ในมุมของคนที่ได้มีการออกมาแล้วก็พยายามที่จะบอกว่า
อยากให้นครได้ที่นี่ที่นั่นที่นี่อย่างนี้
คือผมว่าเป็นความเป็นห่วงของเขา ที่คือญาติพี่น้องหรือคนที่เรารักเพื่อนสนิท อืม
ก็คงอยากจะได้ให้หมอที่ดีที่สุด ก็อาจจะออกมาขอ
แต่ในบริบทของความเป็นจริงไม่ได้ก็คือไม่ได้ ถูกไหมฮะ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ทุกอย่างต้องเป็นไปตามคิวเพราะว่ามันก็ยังมี
พี่น้องประชาชนคนไทยต่างๆนานาคนที่เจ็บหนักคนป่วยต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
การที่จะไปแซงไปอะไรอย่างนี้คงจะไม่เป็นอย่างนั้น
นะฮะ อืม เอาใจช่วยเนาะ
วันนี้ก็ทุกคนในวงการก็ ส่ง ก็คือลูก โอ้โหส่งกำลังใจ ให้ทั้งน้องไอซ์

แล้วก็ลูกอย่างที่คุณหนุ่มบอกเมื่อวานเนี่ยลูกก็ยังกักตัวอยู่ยังไปหาพ่อไม่ได้
อืมครับ

เราก็ไม่รู้อาการเพราะว่าเราก็ต้องรอฟังจากหมอ
เทียบกับเมื่อวานตอนเย็นกับวันนี้อาการ
คือวันนี้ผมด้วยอาการของนครเองผมยังไม่ได้ติดตามมาก

ซึ่งไม่อยากคุยคุยตอนตอนเช้าแต่ไม่ได้คุยกับนครนะฮะ

ถามน้องไอซ์เมื่อช่วงบ่ายเขาบอกวันนี้อาการดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
ดีขึ้นก็คือหมายความว่าที่ดีขึ้นเนี่ยก็คือในกรณีของความดัน
แต่พอมีการฟอกเลือดเนี่ยมันเอาของเสียออกไปเนี่ย

แต่ในมุมของค่าของไตเนี่ยก็ยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่

โอ้อืม ค่ะ อืม อะไรแบบเนี้ย
เพราะฉะนั้น ก็ต้องอยู่ในมือคุณหมอที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด